ลากินแบ่งรัฐบาลแหมซื้อตามแผงก็เกินราคา
สลากเกินราคาก็ดันมีคนไปซื้อแล้วมาขายต่อ

แล้วสรุปมันจะถูกแก้ปัญหาได้ไหมเนี่ย

เมื่อเช้านี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป

ก็จะไปสอบถามเรื่องนี้แหละว่ามีความคิดเห็นยังไง
คือปรากฏว่ายังไม่มีพ่อค้าแม่ค้าร้านไหนบอกว่า
ยังไม่เห็นนะว่ามีการโพสต์ขายออนไลน์
หลังจากไปซื้อสลากดิจิทัลแล้วมาขายเกินราคาแบบนี้นะครับ
ทีนี้เราพูดคุยกับพ่อค้าคนหนึ่งคือพี่ธวัชชัยศรีใจอินบอกว่า
เคยเห็นกระแสข่าวแล้วอันนี้พี่เขาเห็นนะ
บางคนไม่เห็นแต่พี่เขาเห็นบอกว่าเห็นนะ
เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยเรื่องการนำอะไรนะตัวเลขจากแอป
นำสลากดิจิทัลจากแอปที่ไปซื้อมาจากแอปเป่าตังค์เนี่ย แล้วเอามาขายต่อ
พอขายต่อก็อัพราคากันโอ้เรื่องนี้สำนักงานสลากจะแก้ยังไงล่ะครับ
เขาก็ฝากคำถามไปถึงสำนักงานสลากด้วยนะฮะ
เหมือนแม่ค้าอีกคนนะคุณป้านิตยา
คุณป้านิตยาก็บอกโอ้โหเอ้าเนี่ยอย่าไปเชื่อเขาเลยไอ้
ซื้อผ่านแอปมาแล้วมาขายต่อเนี่ยโอ้ยอย่าไปเชื่อคนกลง

ทีนี้ต้องฟังทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะคุณ
เขาบอกว่ากรรมสิทธิ์ของผู้ซื้อที่เข้าไปซื้อสลากดิจิทัล
แอปเป๋าตังค์ ที่เป็นเจ้าของบัญชีแอปเป๋าตังค์นั้น
มีกรรมสิทธิ์ต่อสลากนั้นเท่านั้นคุณเข้าใจป่ะ
เข้าใจเกิดสมมุติว่าคุณสืบสกุลซื้อจากแอปเป๋าตังค์ของคุณ
คุณซื้อแล้วถ้าเกิดถูกรางวัลนะกรรมสิทธิ์เป็นของคุณ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาขายให้กับดิฉันต่อ
แล้วเกิดว่ารางวัลนั้นมันถูกดิฉันอาจจะไม่ได้ตังค์จากคุณก็ได้ไง
จริงเพราะว่าแอปเป่าตังเราก็ลงทะเบียนด้วยชื่อเรา
เวลาเราไปซื้อสลากสลากมันก็ดันเป็นของเราแล้วนะฮะ
ถ้าคุณเอาสลากไปขายต่อถือว่าไม่สามารถโอนสิทธิ์เปลี่ยนมือได้นะ
ทีนี้ครับเงินรางวัลทั้งหมดเนี่ย
มันจะเข้ามาโอนเข้าบัญชีที่มันผูกกับแอปเป๋าตังค

สมมุติถ้าคนผมไปหลอกคุณอริยา
อาริยาซื้อต่อผมไหมผมมี เลขเด็ดผมขายร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ อา ริยาบอก ซื้ออา อาดิฉันซื้อต่อ
แต่อริยาก็ไม่ได้สลากไปนะเพราะมันอยู่ในมือถือผม
ทีนี้พอถึงวันที่ถูกรางวัลมาอ้าวสลากนั้นถูก
ถ้าเกิดดิฉันไปทวงกับคุณสืบสกุลถ้าเกิดคุณจิตใจดี

แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบจิตใจมิจฉาชีพคุณก็ไม่จำเป็นต้องให้
ใช่ผมก็โกงเอ้าเงินมันเข้าบัญชีผม

หลงเชื่อนะคุณซื้อสลากดิจิทัล